บ้านแพ้วเดี๋ยวพาไปดูหน่อยโรงเรียนอนุบาลบ้านแพ้ว
เห็นเสาปูนตรงนี้ไหมมันแตกแล้วอะ
บางต้นเห็นเหล็กเส้นข้างใน
แล้วมีแบบมันด้วยความที่ทั้งปูนทั้งไม้ไง

แล้วถ้าเกิดมันไม่มั่นคงแข็งแรง
เด็กทำกิจกรรมกันในห้องเกิดวิ่งไปตอบคำถาม

ข้างล่างนะคุณผู้ชมมันเป็นน้ำอยู่นะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเห็นโอ้โหเสาปูนแบบนี้
แล้วนี่ส่องไปดูเลาะพื้นขึ้นมา
แล้วดูข้างใต้สิด้วยความที่มันเป็นพื้นไม้นะ

อืม ถ้าเกิดว่าเด็กร่วงลงไปก็ตกน้ำตรงนั้นเหมือนกันนะ

ใช่หลอนมากเลยเวลาเห็นภาพพื้นไม้แบบนี้
นี่ดูเสาที่อะไรนะปลวกมันแทะนะคะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร
ผอโรงเรียนกรรมการสถานศึกษา
แล้วก็ผู้นำท้องถิ่นนี่ตรวจอาคาร
อาคารเรียนนี้อายุเกือบห้าสิบปีแล้วแหละ
ซึ่งเป็นอาคารเรียนของโรงเรียนอนุบาลบ้านแพ้วที่สมุทรสาคร
เพราะว่าปูนเสาของอาคารเนี่ยมันแตกออกเห็นเหล็กเส้นสี่สิบสามต้น
จากเก้าสิบสี่ต้นเกือบครึ่งคุณผู้ชม

ผนังกั้นแต่ละห้องลอยเป็นช่องว่าง
ส่วนโครงสร้างก็ปลวกขึ้นไม้ก็ปูดบวมนี่เห็นไหม
มันนูนขึ้นมา ครับ มีการเปิดพื้นห้องเรียนดู
โครงสร้างที่เป็นไม้มันก็ชำรุดแหละหลุดออกบ้างละ
ใต้อาคารเป็นน้ำค่อนข้างลึกด้วย
ถ้าเกิดว่ามันพังขึ้นมานี่อันตรายนะ
ต้องประสานสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ให้ส่งวิศวกรเข้ามาตรวจสอบเลย
เพราะว่ากลัวเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าจริงอาคารตรงนี้ห้องเรียนตรงนี้

เด็กปหนึ่งถึงปสี่เรียนกันสี่ร้อยกว่าคน
ลูกหลานถ้าลูกหลานเราไปเรียนพ่อแม่เห็นอาคารเรียนแบบนี้

กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุเหมือนที่ชนบุรีที่ผ่านมา
เบื้องต้นพอวิศวกรรมเขามาตรวจสอบก็แจ้ง
ให้ทางโรงเรียนงดใช้อาคารเรียน
แล้วบอกว่าอาคารเรียนแบบนี้ย้ายเด็กออกมาเลยนะนี่
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าจริงถ้าเกิดจะซ่อมมันไม่คุ้มเลยนะ
ควรของงบสร้างอาคารเรียนหลังใหม่เหอะ
เพราะว่าอายุอาคารเรียนนี้มันก็เยอะแล้วอะค่ะ
ทางโรงเรียนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเด็กต้องย้ายออกจากอาคารเรียนนะ
นี่เด็กดูสิขนโต๊ะขนเก้าอี้
เอาไปจัดเรียนตามห้องต่างของโรงเรียนไปก่อนนะ
เพื่อความปลอดภัยพื้นไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของโรงอาหาร

ห้องประชุมเอาเรียนกันได้ก็มาเลย
มันก็จะแบบเปิดโล่งแบบนี้คุณผู้ชม
คือเป็นลักษณะเดินเรียนไงต้องเวียนไปเออ
แล้วมีการประชุมหารือนะเขาเสนอแผนแบบนี้
พี่เบิร์ตโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเรามีอยู่ทั่วประเทศใช่ไหม

เขาเสนอให้ใช้ห้องเรียนของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้า

อยู่ตรงข้ามคลองห่างกันแค่ห้าร้อยเมตร
ก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมล่ะให้เป็นที่เรียนของเด็ก
เพราะว่ากลัวว่าเด็กจะได้รับผลกระทบ
เพราะว่าโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเก้าเนี่ยมีห้องเรียนมีห้องเรียนเพียงพอ
เด็กเขาลดลงจากสี่ร้อยกว่าคนเหลือแปดสิบกว่าคน
ดังนั้นเขาก็มีทั้งพื้นที่มีห้องมีอุปกรณ์ต่าง
พร้อมที่ให้เด็กโรงเรียนอนุบาลบ้านแพ้วเนี่ย
ย้ายมาที่ไทยรัฐวิทยาเก้าแล้วก็เรียนชั่วคราว
ระหว่างที่ก่อสร้างอาคารนะคะ